ดูข่าวของเรากันดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องเจวิค่ะ
ทุกวันเสาร์นะคะ จะได้ติดตามชมกันค่ะกับแฉแฉแหลกแยกวิภาค่ะ
ซึ่งอาทิตย์นี้ค่ะเป็นเรื่องของนางเอกหน้ายาว
ที่คุณพ่อไม่ปลื้มนะคะถ้าใครที่ติดตามโอ้โหเป็นที่ฮือฮาในโซเชียลมาก
คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ไม่รับไหว้นะคะ
ซึ่งนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าคนนี้เพื่อนไม่ครบนะคะ
ผู้ชายอุตส่าห์พาเข้าบ้านกลับไปฝากตัวเป็นศรีภรรยา
แต่สุดท้ายก็หงายเงิบนะคะเพราะว่าคุณพ่อเบือนหน้าหนีไม่รับไหว้ค่ะ

ใช่เห็นบอกว่าดาราคนนี้นะคะไปเช็คได้เขาบอกว่าปีชงค่ะ
ซึ่งคอมเมนต์ก็ทลายเหมือนกันค่ะโอ้โหก็เดาเป็นคนนั้นคนนี้นะคะ
มากมายหลายอย่างนะคะซึ่งหลายคนเหมือนจะรู้แต่เราก็บอกไม่ได้นะคะว่าเป็นใครค่ะ
อ่านกันดูแล้วกันในเพจบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าจะไปร่วมทายกันได้ทุกเสาร์เลยนะคะกับแชร์แหลกแยกวิพาของเจวีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามคอมเมนต์กันมาเยอะนะคะ